ที่มหาสารคามมีคุณลุงมีคุณลุงคนหนึ่งบอกหมอปลาช่วยหน่อย

หมอก็บอกไม่เป็นอะไรแต่อุ้ยลุงปวดหูไม่หายเลยอะ
สงสัยจะมีศัยศาสตร์อะไรบางอย่างอยู่
หมอปลาบอกอ้าวไหนขอดูหน่อยสิ
ยาหยอดกัน ไม่ใช่ เนี่ยเรายาหยอดต้องสิขึ้นทุกคน

สำลีครับสำลีมาจับสำลี

นี่หมอปลาไม่ว่าหมอปลาเลยบอกให้เขาไปหาหมอชาวบ้านก่อน

ส่งคลิปไปให้หมอปลาดู อยากให้หมอปลาช่วยให้หน่อย ใช่ ใช่
หมอปอยังไม่ว่างเขาก็เลยไปหาหมอชาวบ้าน
ก็เนี่ยเอาน้ำหยอดหูแล้วก็ค่อยเอาสำลีแห่เข้าไป
สุดท้ายออกมาเป็นแมลงตัวเล็กนี่คือคุณสมยงนะคะ
ส่งคลิปนี้มาร้องผ่านหมอปลานี่แหละพอเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูเนี่ย
บอกว่าอุ๊ยที่ขาแมลงมันมีเศษดินติดอยู่ด้วย
ผมต้องโดนของแน่แน่ เอ้า ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับคุณสมยงเลยนะคะ
เขาเป็นชาวนาเชือกมหาสารคามเขาบอกตอนอายุยี่สิบเคยไปนอนที่ทุ่งนามา
หลังจากนั้นโหตอนอายุยี่สิบตอนนี้หกสิบแล้วนะคะครับ
ตอนอายุยี่สิบเคยไปนอนทุ่งนาแล้วก็เริ่มมีอาการปวดหู
ไปรักษาที่อำเภอมันจาคีรีอาการปวดหูก็หายไปแต่ไม่หายขาด
พออายุสี่สิบก็นอนตะแคงไม่ค่อยได้จนเมื่อกุมภาพันธ์ปีหกห้า
รู้สึกเหมือนมีอะไรช้อนชัยอยู่ในหูไปหาหมอมาหลายที่
หมอก็ตรวจแล้วเอ็กซาเรย์แล้วไม่เจอแมลงไม่เจออะไรเลยอะ
ไปหาหมอชาวบ้านที่ร้อยเอ็ดเอ้ามีแมลงอยู่ในหู
หมอเลยดึงแมลงออกมาให้ตามคลิปแต่อาการปวดหูก็ยังไม่หาย
เลยเอาช็อกฆ่ามดมาบดเป็นผงแล้วใส่เข้าไปในหูค่ะ
บางครั้งก็เอายาฆ่าหนอนของสัตว์มาหยดเข้าไปในหูอีก
สักพักอาการก็ดีขึ้นเหมือนแมลงมันโดนยาแล้วมันก็หยุดดิ้น

เป็นยังไงอะ ก็นั่นน่ะสิ คือคุณลุงแกบอกอาการที่เป็นน่ะน่าจะเป็นโรคตามธรรมชาติพยาธิหรืออะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้ทรมาน
มากเลยหมอปลามาช่วยหน่อยอันนี้เหมือนเหมือนหนอนเหมือนบุ้งไหมพี่อุ๋ย คือมันมันไปไข่ทิ้งเอาไว้แล้วมันไปโตอยู่ในหูหรือเปล่า แล้วไปโรงพยาบาลมาหรือเปล่าหรือยังไงหรือไปหาหมอยังไงเนี่ย นั่นน่ะสิ เขาบอกไปหาหมอเอ็กซเรย์แล้วตรวจแล้วหมอ
ไม่เจออะลองฟังเสียงคุณลุงดูไหม เชื่อว่าเป็นของธรรมชาติเหมือนพยาธิในท้องครับ ไม่เชื่อว่าเป็นเวทมนต์ไม่เชื่อว่าเป็นไสยศาสตร์อะไรครับผมเชื่อว่าเป็นโรคธรรมดา ของไอ้เหมือนพยาธิในตัวตึงในกระเพาะลำไส้ครับหมอปลาผมคิดว่าหมอปลาคงจะช่วยได้เพราะว่าแกคงจะมีวิชาอาคมสะเดาะ ถ้าใครสะเดาะกุญแจได้ผมคิดว่าสะเดาะ
ครับ ในเมื่อ คุณตาไม่เชื่อว่าเป็นเป็นไสยศาสตร์ คุณตาจะเชื่อหมอปลายังไงอะ ก็หมอปลา เขียนสะเดาะได้รักพวกโรคโรคทั้งหลายโรงพยาบาลรักษาไม่ได้หมอปลารักษาได้ครับ ผมก็เชื่อไปอย่างนั้นครับ คือแกแกก็ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นเรื่องไสย
ก็อยากให้หมอปลาช่วยอย่างเงี้เหรอ ค่ะแกว่างั้นนะคะ

รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีค่ะ
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็บอกว่า
คือปกติแล้วเวลามีแมลงอยู่ในหูเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บอักเสบ

ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการหลังจากที่แมลงเข้าไปในหูไม่นาน
แต่อาการลุงสมยงนี่มันแปลกนะ
เพราะเห็นบอกว่ามีอาการต่อเนื่องหลายปีบอกไปหาหมอแล้วตรวจไม่พบด้วยเหรอ

ที่ถามว่าถ้าเกิดมีอาการแบบนี้อีก
วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นต้องทำยังไง อืม
ใช้น้ำเปล่ากับน้ำมันมะกอกหยอดเข้าไปในรูหู

ไม่ให้ไปสร้างความเสียหายกับเยื่อบุในรูหู
หลังจากนั้นหาหมอด่วนเลยค่ะ
แสดงว่าวิธีที่เขาเอาน้ำเนี่ยหยอดเข้าไปเนี่ยอันนี้ถูกแล้ว

คือบางทีคุณลุงไปโรงพยาบาลมันมีหลายกรณีนะ

บางทีเราไปแล้วการสื่อสารหรือว่าการทำความเข้าใจกับแพทย์
กับพยาบาลกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราชัดเจนหรือเปล่า
หรืออาจจะแบบไม่ได้ส่องกล้องเข้าไปลึกสุดหรือยังไงหรือเปล่า
หรือนัดแล้วได้ไปอีกหรือเปล่า
บางทีเราก็คิดว่าไปแล้วไม่หายไปแล้วไม่หาย หรืออาการต่อเนื่องที่ว่า
คือเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกหรือเปล่า
คือบางทีมันต้องย้อนกลับมาดูเรื่องสุขอนามัยของตัวเราด้วยใช่ไหม

ไปนอนตรงไหนที่มันดูแล้วมีแมลงแมลงเยอะอย่างนี้หรือเปล่า
หมอปลาก็ให้คำแนะนำมานะคะ บอกลุงสมยง ไปหาหมอให้สุดทางก่อน ไปหาหมอทางวิทยาวิทยาศาสตร์ให้สุดทางก่อน ครับ เอายังไง เอาอย่างนั้นก่อนนะ
แล้วถ้ามันสุดแล้วจริงแล้วมันไม่ดีขึ้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ให้หมอปลาไปหานี่เดี๋ยวจะยุ่งนะลุงนะ เออเดี๋ยวถอนพิธีพิธีเดี๋ยวลุงจะอยู่ได้ไม่นานอีกกลัวเหลือเกิน นะคะแล้วก็ระวังไอ้เรื่องเอายา หาหมอโรงพยาบาลก่อน เอาให้
เอาผงอะไรหยอดเข้าไปไปหาหมอก่อนตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้มันเป็นแผลข้างในหรือเปล่า เพราะหมอมุมบอกถ้าจะหยอดเนี่ยเอาน้ำเปล่ากับน้ำมันมะกอก มันไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งที่อยู่ในหูด้วย ใช่ค่ะ